ศิลปะมวยไทยกันดีกว่านะครับชิงชนะเลิศนะครับ
แห่งประเทศไทยครั้งที่ยี่สิบสองนะครับก็จัดกันที่ศูนย์การค้า
ไฮไลท์อยู่ที่รอบชิงชนะเลิศครับเป็นการประกวดไหว้ครูแล้วก็ทักษะมวยไทย
รุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีประเภทชายคู่แล้วก็หญิงคู่นะครับ
จำนวนห้าทีมปรากฏว่าเป็นโรงเรียนเมืองสุพรรณบุรีครับ
เอาชนะใจกรรมการคว้าแชมป์ไปครองแล้วก็รับถ้วย
พร้อมกับเงินรางวัลจำนวนสองหมื่นห้าพันบาทครับรองแชมป์เป็นของโรงเรียนราชบำรุงครับ
จากจังหวัดชายภูมิแล้วก็ที่สามเป็นโรงเรียนบ้านหนองลุมพุก
จังหวัดชายภูมิเหมือนกันนะครับการประกวดศิลปะมวยไทยในปีนี้
ก็ยังคงมีให้ติดตามเชียร์กันจนถึงวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายครับ